เช่นเดียวกับคนในวงการฟุตบอลนะครับ
ก็ได้ร่วมแสดงความอาลัย

จัดพิธีถวายศักระและก็ร่วมลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น
จัดขึ้นภายในสนามย่าเทียมสิงห์ฟุตบอลพาร์คเมืองทองธานี

ซึ่งคณะผู้บริหารสโมสรนำโดยนายระวิโหลทอง ประธานกิติมศักดิ์
นายพงศักดิ์พงศ์อนันต์ประธานสโมสร
นายวิลักษ์โหลทองรองประธานสโมสร
ได้นำคณะนักฟุตบอลจำนวน ยี่สิบห้า ราย
และเจ้าหน้าที่สโมสรเข้าร่วมในพิธีดังกล่าวครับ
ทั้งนี้นายกวินธรรมสัจจานนท์ขออภัยฮะธรรมสัจจานันท์
นักฟุตบอลตำแหน่งผู้รักษาประตู
กล่าวภายหลังจากเสร็จพิธีว่ารู้สึกภูมิใจ
ที่ได้เป็นนักกีฬาของพระราชาครับ
ก็เคย ปัจจุบันก็เป็นนักฟุตบอลที่ของทีมชาติไทยก็
ก็ถือว่าเป็นนักบอลของพระราชาครับผมก็ ก็รู้สึกภูมิใจครับผมก็ จะปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับผมที่ประเทศมาเลเซียตอนฟุตบอลซูซูกิครับก็มี
ตอนนั้นพักครึ่งอยู่ตอนนั้นทีมชาติไทยโดนนำอยู่
ครับผมซึ่ง พี่ซิโก้เองก็เขาก็บอกมาว่า
เหมือนสายคนสนิทของพระราชา
ของในหลวงได้โทรศัพท์มาบอกว่าท่านก็ดูอยู่
แล้วก็คือมันก็เป็นกำลังใจให้กับนักฟุตบอลทุกคน

เป็นแชมป์ในในรายการนั้นได้ครับผม